ที่ชัยนาธนะครับทุกผู้ชมครับอันนี้เป็นลูกเขย
ลูกเขยที่ เมียเนี่ยเขาขอเลิกเพราะว่าตัวเองเจ้าชู้
คือไปมีเมียอยู่ที่อื่นด้วยขอเลิกดีกว่าปรากฏว่าแค้น
แค้นเนี่ยตามมาจะเอาเรื่องเขาแต่ไม่เจอเมีย
ยิงแม่ยายกับน้องสาวของแม่ยาย บาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับ ลูกสาวของผู้ตายก็คืออดีตภรรยาของผู้ต้องหา
คนก่อเหตุเนี่ยยืนยันกับทีมข่าวของเรานะครับ
ว่าตอนนี้คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ เหมือนกับใส่เครื่องช่วยหายใจ
อาการสาหัส แม้จะอยู่ด้วยเครื่องช่วยหายใจ
แต่ทางครอบครัวขอให้ใช้คำว่ายังมีชีวิตอยู่ยังไม่ขอบอกว่าตายนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ท้องที่ของสพหันคาที่จังหวัดชายนาฏนะฮะ
ที่เกิดเหตุที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวของครอบครัวของทางผู้ตายเขานะครับ
อยู่ใกล้ใกล้วัดประชุมธรรมหรือว่าวัดทัพนา
ในพื้นที่หมู่ห้าตะมนต์บ้านเชี่ยนอำเภอหันคา
ก็จะเห็นพวกปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดนะที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
มีอยู่สองปลอกนะครับคนที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสมีอยู่สองคนนะครับ
คือนางนาตยาทัศน์ทองอายุสี่สิบแปดปีกระสุนเข้าที่ลำคอนะฮะ หนึ่งนัด
อีกคนนึงคือนางบังเอิญทองมีอายุห้าสิบสองปี กระสุนเนี่ยเข้าศีรษะ หนึ่งนัด
สาหัสทั้งคู่นะฮะนางบังเอิญก็คือแม่ยายของผู้ต้องหานะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับคนร้ายก็คือลูกเขยนะ
ตอนนี้เป็นอดีตลูกเขยแล้วเพราะว่าภรรยาเขาขอเลิกไปแล้วนะครับ
อดีตลูกเขยของนางบังเอิญชื่อว่านายเอ็มหรือว่านายสมรักมั่นทัพอายุสามสิบปีนะ
ภรรยาเขาขอเลิกไปแล้วแต่ว่านายเอ็มเนี่ยไม่ยอมแล้วก็ผูกใจเจ็บ
ค่ะก็เลยตามมาราวีตามมาแก้แค้นนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ไม่กี่ชั่วโมงนะคนร้ายยังโพสต์เฟซบุ๊กอยู่เลยนะฮะ
ในเอ็มนะฮะเนี่ยฮะคนนี้ท่านผู้ชม เนี่ยเขาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวของเขานะ
ข้อความนะคือบอกว่า นี่ฮะตามนี้หน้าจอเลยคุณผู้ชม
ผมเป็นคนดีแต่หลังจากนี้ผมจะเป็นผู้ร้าย
คืนนี้ต้องตายสองลาก่อนเพื่อนพี่น้า
รอผมออกมาด้วยนะไม่กี่ปี นี่ฮะ คือตายสองเนี่ยไม่รู้หมายถึงใคร โอ้โห ค่ะ
แต่คนที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสเนี่ยคือแม่ยายกับน้องสาวของแม่ยาย
เลยไม่รู้ว่าไอ้ตายสองเนี่ยตั้งใจจะเป็น อดีตภรรยาที่เขาขอเลิกกับแม่ยายหรือเปล่า
แต่เอาเป็นว่าดูนายคนนี้ที่โพสต์เอาไว้นะ
คือกะว่าฆ่าเขาตายแล้วเดี๋ยวติดคุกไม่กี่ปีก็ออกมา
เพราะบอกว่ารอผมออกมาด้วยนะเนี่ยบอกอย่างนี้เลยเนี่ยฮะแล้วก็เกิดเหตุเกิดขึ้นโพสต์เนี้ยไม่กี่ชั่วโมง
หลังจากนั้นค่ำเมื่อวานนี้ก็มีเหตุยิงเขาจนเจ็บสาหัส
ในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเดี๋ยวความคืบหน้าท่านตามนะครับ
ว่าตามได้ตามไม่ได้ยังไงสำหรับผู้ต้องหาคนนี้
มีหลานชายของนางบังเอิญนะครับ หลานชายบอกว่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเมื่อวานนี้
เอ็มเนี่ยมารอบแรกมายิงปืนขู่ก่อนมายิงปืนขู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็ไม่คิดว่าจะกลับมาก่อเหตุอีกนะแล้วรอบสองกลับมาตอนค่ำ นะฮะตามคำบอกเล่าของหลานชายของนางบังเอิญนะครับ ค่ะ
อดีตแม่ยายของนายเอ็มผู้ต้องหาเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นาฬิกาเมื่อวานนี้นะ ขณะที่ นางนาตยานะครับ ตัวของหลานชายแล้วก็ อดีตภรรยาของนายเอ็ม
กำลังช่วยกันเก็บของที่ร้านก๋วยเตี๋ยวครอบครัวก็ช่วยกันร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับ
เอ็มขี่จักรยานยนต์มายิงปืนขู่ที่หน้าร้านสองนัด
ตัวหลานชายเนี่ย ของผู้เจ็บ ทั้งสองคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาตะโกนบอกเอ็มไปนะตอนนั้นนะบอกว่าทำอะไรเกรงใจกันบ้าง
นายเอ็มตะโกนสวนกลับมาบอกว่าจะเกรงใจทำไมเดี๋ยวจะเอา เอ็ม สิบหก มาอีกรอบหนึ่ง
นี่ฮะ ปรากฏว่าช่วงค่ำนายเอ็มขี่จักรยานยนต์ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งจริงๆนะครับ
แล้วก็เดินมาในร้านชักปืนยิงเข้าใส่ศีรษะของอดีตแม่ยายก็คือนางบังเอิญหนึ่งนัด
จนล้มลงนะฮะ แล้วก็หันปืนไปไล่ยิงใส่นางนาตยาน้องสาวของนางบังเอิญที่กำลังวิ่งหนี
ค่ะ กระสุนเจาะเข้าที่คอนะฮะหนึ่งนัด น้องชายของนางบังเอิญเนี่ยตอนนั้น เห็นเหตุการณ์แล้วก็เข้ามาช่วย
ก็วิ่งไปปัดปืนออกจากมือของนายเอ็มทำให้นายเอ็มเสียจังหวะในการก่อเหตุ
แล้วก็คว้าปืนกลับมาแต่ว่าตัดสินใจขี่จักรยานยนต์หนีไป ค่ะ
คือถ้าไม่มีน้องชายที่อยู่ด้วยแล้วไปปัดปืนของนายเอ็มจนเสียจังหวะในการก่อเหตุต่อเนื่องเนี่ยนะ
ไม่รู้ว่าจะไล่ยิงใครอีก ในช่วงเกิดเหตุรอบค่ำเนี่ยนะครับ
หลานชายที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า อดีตภรรยาของนายเอ็มอะ
ก็คือ ลูกสาวของผู้บาดเจ็บเนี่ยนะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
ในที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้มีสามคนคือนางบังเอิญที่เป็นอดีตแม่ยายของนายเอ็มนะ
ที่ถูกยิงเข้าที่ศีรษะนะครับนางนาตยาน้องสาวของนางบังเอิญถูกยิงเข้าที่คอ
แล้วก็มีน้องชายของนางบังเอิญที่มาช่วยปัดปืนซึ่งหลานชายบอกว่า
ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยนะนายเอ็มกับอดีตภรรยาเนี่ยเขาแยกกันอยู่แล้ว
แต่นายเอ็มเนี่ยคือไม่ยอมทั้งที่ตัวในเอ็มเนี่ยที่ภรรยาเขาขอเลิกขอแยกอยู่
เพราะไปมีเมียน้อย ไปมีเมียน้อยอยู่แถวภาคใต้
ตัวเองเนี่ยอยู่ที่ชายนาฏ มีเมียแล้วแต่ไปมีเมียน้อยอยู่ภาคใต้
ทางภรรยาพอเขารู้เขาก็ขอเลิกนายเอ็มก็ไม่ยอมเลิกไม่ยอมเลิกนะ
จนสุดท้ายแล้วเขาบอกไม่เลิกก็ไม่อยู่ด้วยแล้ว แล้วเมื่อวานนี้ก็มาตามราวีเขาแค้นเขามาตามยิงเขานะครับ
ไม่ยอมเลิกกับผู้หญิง ไม่ยอมไม่ยอมมันงอแงมันไอ้ไอ้นี่มันยากุซ่าอยู่แล้ว
มันเอาใครมันเอาจริงครับ แล้วเขามีไอ้นี่ไหมเขามีเขามีชู้มีแฟนใหม่อะไรปะตัวผู้ชายอะ
ก็แต่ก่อนก็ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ใต้ครับ
ครับอยู่ที่สุราชนะครับ ครับ ก็เขา เขามี เมียน้อย

ไม่เอาแล้วคือว่าทนแบบว่าไม่ไหวแล้วอะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาทางเฟซบุ๊คเยอะมากเลยนะ
บอกว่าโอ้โหเห็นหน้าคนก่อเหตุก็หน้าตาดี

เขาบอกก็เนี่ยคนที่เขาเล่าให้เราฟังอะ
บอกมีเมียน้อยหลายคนแต่กับเมียหลวงก็ไม่ยอมเลิก
ทีมข่าวของเราก็ไปดูอาการของคนเจ็บนะคะ
คุณสุชาดาสิริคงไปเยี่ยมนางบังเอิญนะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าอาการยังโคม่า
คุณหมอยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเพื่อช่วย
แล้วก็ดูอาการแบบโอ้โหต้องดูอาการอย่างใกล้ชิด
เพราะว่ามีอาการกระตุกเป็นระยะระยะแต่ยืนยันว่ายังไม่เสียชีวิต

ได้ไปคุยเนี่ยค่ะเขานอนอยู่แบบนี้
เราขออนุญาตแล้วนะคะแล้วก็เราก็ขออนุญาตบันทึกภาพมา
เพราะว่าเราได้ไปเจอลูกสาวของคนเจ็บค่ะ

ให้ข้อมูลกับเราแบบนี้ค่ะเธอเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นเลย
บอกว่าแต่งงานอยู่กินกับนายเอ็มมาสิบเอ็ดปี

คือตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ

ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดไปเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่จังหวัดสุราธานี
ปีถัดมาจับได้ว่าสามีไปแอบคบหากับผู้หญิงอีกคนนึง ทั้ง
ทั้งที่ผู้หญิงคนนั้นก็มีสามีมาแล้วสองคน
มีลูกสามคนลูกติดอีกสามคน โอ้โห
เธอบอกจับได้เธอก็ไม่เลิก
ตอนนั้นยังไม่เลิกเพราะว่ารักในเอ็มมากแล้วก็เห็นแก่ลูก
เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็กลับมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ชัยนาธ
ก็คือเป็นบ้านเกิดของทั้งคู่ก็ให้แม่มาช่วยขาย
แต่สามีชอบมีข้ออ้างกลับไปสุราธานีตลอดเลย บ่อยมาก
ล่าสุดเธอประสบอุบัติเหตุเมื่อสามสิบเอ็ดตุลาคมค่ะ
ถัดมาสามีขอไปสุราธานี
ทั้งที่เธอขาหักอะวันถัดมาบอกขอไปสุราชนะไปทำงาน
แล้วเธอมารู้ทีหลังว่าสามีแอบไปฉลองวันเกิดให้เมียน้อย
เธอก็เลยน้อยใจครับขอห่างขอเลิกสามีก็ตามง้อ
ส่งข้อความมาง้อมาขอคืนดีเธอยืนยันว่าพอค่ะ
ไม่ไปต่อค่ะสิบเจ็ดพฤศจิกายนเธอยื่นคำขาดว่าเลิก
เลิกกันยี่สิบพฤศจิกายนก็คือเมื่อวานนี้
สามีกลับมาจากสุราธานีแล้วก็มาก่อเหตุเนี้ย
เพราะเธอยืนยันไปเมื่อวานว่าเลิกนะเลิกแน่ยื่นคำขาด
มีข้อความที่เธอให้ทีมข่าวของเราดูนะฮะ
เป็นข้อความที่ในเอ็มนะพยายามติดต่อในช่วงหลังวันลอยกระทง
คือนายเอ็มไม่ยอมเลิกฮะพยายามติดต่อขอคืนดี
แต่เธอก็ยืนยันว่าไม่คืนดีเพราะไม่ทนแล้วทนไม่ไหวแล้ว
รู้ว่ามีเมียน้อยมาตลอด แต่ไอ้รอบล่าสุดเนี่ยโอ้โหขนาดเราบาดเจ็บขาหัก
ยังไปฉลองวันเกิดให้เมียน้อยนะฮะ
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากนะสำหรับตอนนี้
โดยเฉพาะอาการของแม่ ยอมรับว่าแม่อยู่ได้เพราะเครื่องช่วยหายใจ
อยากจะถามนายเอ็มว่ามายิงแม่เธอทำไม
แม่เธอไปเกี่ยวอะไรด้วย ถ้าไม่พอใจทำไมไม่มายิงเธอ
อืม ส่วนที่บอกว่าแม่ยุให้เลิกกันไม่จริงเธอบอกว่าทุกคนในบ้านเธอเนี่ยนะ
รักในเอ็มเหมือนลูกเหมือนหลานด้วยซ้ำอันนี้ข้อความเนี่ย
ที่นายเอ็มพยายามส่งมาเพื่อจะขอคืนดีเนี่ยนะ เธอบอกว่าปืนที่นายเอ็มใช้ก่อเหตุ
ที่ยิงแม่ของเธอนะ กับน้าน้องสาวแม่ของเธอเนี่ยจนสาหัสตอนนี้
นี่เป็นปืนที่เธอซื้อให้ในเอ็มนะ อืม
เพราะนายเอ็มขอให้ซื้อปืนให้เอาไว้ป้องกันตัวแต่ปรากฏว่าปืนกระบอกนี้
ในเอ็มกลับเอามาใช้ยิงแม่กับน้าสาวของเธอฮะ เหตุที่เขามาก่อเหตุแบบนี้เรามีเรื่องบาดหมางหรือทะเลาะอะไรกันมาก่อนไหม
ไม่มีเลยค่ะไม่มีรับรองว่าไม่มี

ว่าพี่น้อยใจเขาแค่นั้นเนี่ยว่าเขาไม่ดูแลพี่ตอนที่พี่เขาหักทำไมเขาต้องไปอะไรอย่างนี้
เออแล้วพี่ก็ไม่ติดต่อเขาก็เขาโพสต์เฟซบุ๊กเองว่าไม่ให้ตามหาหรือว่าอะไรทั้งทั้งที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขาอะ
ถ้าเป็นแบบนี้เราแยกกันอยู่ก็ได้นะอะไรประมาณเนี้ยเออต่างคนต่างเริ่มใหม่แบบช่วยกันดูแลลูกอะไรประมาณเนี้ยพี่เบื่ออะไรเงี้ยพี่รับพฤติกรรมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเขาก็แค่บอกว่าอยากขอร้านก๋วยเตี๋ยวคืนเพื่อเขาจะเอาไปทำมาหากินเพราะว่าไม่มีใครช่วยเหลือเขาแล้วเขาพูดอย่างนี้พี่ก็บอกว่าได้เดี๋ยวพี่ไปพูดกับแม่แม่เขาก็ให้แม่เขาก็ไม่เคยขัดแบบ อะไรเลยแม่เขาก็ให้ถ้าเป็นไม่ได้อยากจะให้เป็นพี่ที่โดนยิง ไม่อยากให้เป็นแม่
เหมือนว่าความผิดมาจากพี่คนเดียวอะไรประมาณเนี้ยว่านั่นแหละ คืออยากให้แม่ตื่นแม่ฟื้นอะไรมาอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนว่าที่บ้านก็มีแม่เป็นเสาหลักอยู่คนเดียวแบบแม่เป็นคนหาเงินอะไรตลอดอย่างเงี้ยมีอะไรก็ขาดเหลือก็มาเอาที่แม่ได้ตลอด แม่ไม่มีคำว่าไม่มีมีแต่ให้ตลอดกับคำว่าแม่คนเนี้ยอยากให้เห็นแม่ว่าสภาพแม่เป็นแบบไหนที่ทำไปอะทำเพราะอะไร ทำไมถึงต้องทำกับแม่
แบบนี้แม่ไปทำอะไรให้โกรธเคืองถึงขั้นต้องยิงแบบหัวสมองแม่แบบอะไรอย่างเงี้ยพี่รับไม่ได้เออ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เกิดเหตุของทางฝั่งฝ่ายหญิงเนี่ยเขาอยู่ที่อำเภอหันคาบ้านของนายเอ็มอยู่อำเภอสรรคบุรีนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับ ฝั่งพ่อนะของนายเอ็มแล้วก็ญาตินะที่เป็นป้าของนายเอ็ม เขาก็บอกว่าเขาก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคือทางฝั่งของผู้ชายเนี่ย ค่ะ

ส่วนใหญ่ผมก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะต้อง เข้ามาเป็นปัญหา นั่นแหละทำให้เป็นปัญหาเขาเป็นพ่อเป็นแม่เขาพ่อแม่เขาก็เหมือนพ่อแม่เราแล้วเนี่ยแต่นี่มันทำอย่างนี้โอ้โหมันก็ไม่เคยพูดนะว่าจะ ทำอย่างนี้มันมันผมหมดแรงเลยเป็นพ่อหมดแรงเลย ดีมากเขาก็ผมดีมากแม่ดองดีพ่อดองดีทุกคนดี ผมเขาก็ไม่เคยอะไรถึงไปหาเขาวันนี้ก็ไป
เขาก็ดีแม่เออพ่อเขาก็ไม่เคยเกลียดพ่อเลยไม่เคยอะไรเลยเยี่ยมแม่ดองก็สงสารร้องไห้ทั้งไม่รู้จะร้องไห้ยังไงแล้ว สงสารแม่ดอง เราก็เคยเตือนหลานชายนะไอ้อามไอ้เอ็มมันชื่อไอ้เอ็มก็จะเรียกแต่ลูกมัน บอกว่าเขาดีนะเขาดีหาไม่ได้อีกแล้วแม่ยายอย่างเงี้ยพอตายอย่างมึงหาไม่ได้เราก็บอกหลาน มันก็บอกไม่ทิ้งหรอกป้าผมไม่ได้ทิ้งพ่อผมไม่ทิ้ง
ผมก็รัก ผมก็รักเมียผมแล้วเราเองถามว่ามึงเลิกกันแน่ไงผมไม่เลิก ผมไม่เลิกอ้อก็ดีแล้วมันไปคิดยังไง
ยังบอกเอ๊ะมันเป็นอะไรมันอาจจะเชื่อคนง่ายหลอกง่าย

กลัวมันจะเป็นอย่างนั้นสิหนูกับป้าก็บอก
ดูนะกลัวมันจะเกี่ยวกับของกลัวมันจะเกี่ยวกับอะไรเนี่ย อืม
ก็ล่าสุดนะครับในเอ็มนะฮะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยติดต่อขอเข้ามอบตัวที่ตำรวจสพสันคบุรี

ทางสพสันคบุรีก็กำลังประสานตำรวจสพหันคาเจ้าของคดี

จะมีคนยุหรือไม่มีคนยุก็แล้วแต่
แต่ก่อเหตุโหดเยี่ยมก็ต้องรับโทษตามกฎหมาย